คุณผู้ชมอีกประเด็นนึงนะคะจากกรณีของการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะคะ
ดราม่าค่ะทัวร์ไปลงพี่ไทยเอกพันธ์ค่ะ
หลายคนบอกว่าคือพี่ไทยเพิ่งมาตอนหลัง

ก็บอกว่าพี่ไทยมายี่สิบหกคือมาเอาหน้าหรือเปล่า

คือเมื่อวานนี้ได้วีดีโอคอลสอบถามพี่ไทยนะคะ
พี่ไทยตอบเลยว่าจริงๆพี่ติดธุระที่ต่างจังหวัดอะไปฟังเสียงแกหน่อยค่ะไม่เลยครับไม่เลยฮะเพราะว่าพี่กับพี่ท็อปเนี่ยก็พี่น้อยใจไหมคะว่าแบบพี่มาช้าน่ะ ไม่เลยครับไม่เลยฮะเพราะว่าพี่กับ
เนี่ยติดภารกิจช่วยเค
อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์สามเคส ที่ป่วยติดเตียงนะครับพิการซ้ำซ้อนแต่ ยี่สิบหกเช้าปุ๊บพี่มาถึงที่เกิดเหตุสิบโมงเช้าพอดีน้องรอพี่อยู่ให้ พี่เนี่ยมาเอาน้องขึ้นจากฝั่งพี่ก็พูดอย่างนี้จริง ๆนักข่าวนะก่อนที่จะลงเรือแล้ว พี่ก็ลงเรือไป อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ นะคะ ซึ่งวันนี้พี่ไทยก็
นั่นแหละคน ถามเยอะไปออกหลาย รายการ เหมือนกันนะคะ ไม่ เลยครับไม่เลย ครับใช่ค่ะ